ตำรวจจับกลุ่มตัวมือยิงดาบเคนเสียชีวิตขณะเข้าไปจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยคดียาเสพติดได้แล้วนะครับ
หลังจากหนีไปกบดานอยู่ในพื้นที่อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ

ตำรวจภูทรวังชิ้นควบคุมตัวนายธีรศักดิ์วังโพอายุสามสิบเจ็ดปี
ผู้ต้องหาก่อเหตุยิงดาบตำรวจเคนอุดต่อมอายุ สี่สิบเก้า ปี
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรวังชิ้นเข้าสอบปากคำ
หลังถูกจับกลุ่มตัวได้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ร้อยตำรวจเอกสุภวัฒน์สมบัติ รองสารวัตรปราบปรามสภ.วังชิ้น

ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสพวังชิ้น
ขับรถออกลาดตระเวนบนถนนสายวังชิ้นลอง
หลังได้เบาะแสว่าจะมีการส่งยาบ้า
เมื่อดาบตำรวจเคนขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุ
ห่างจากอุทยานแห่งชาติเวียงโกสัย สองร้อย เมตร
เห็นมีรถจักรยานยนต์และชายต้องสงสัย

ยิงใส่ร้อยตำรวจเอกสุภวัฒน์ทันทีสามนัดซ้อน

ในขณะนั้นดาบตำรวจเคนได้เปิดประตูรถออกมา
ชายคนร้ายจึงเดินไปยิงใส่ทันทีหนึ่งนัด

ก่อนรีบขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
แต่สุดท้ายก็ถูกตามจับกลุ่มได้ในที่สุด
หลังเกิดเหตุญาติได้นำร่างของดาบตำรวจเคน

โดยมีพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร

พร้อมเป็นกำลังใจให้ครอบครัวดาบตำรวจผู้กล้าหาร

ชาวบ้านเข้าร่วมแสดงความเสียใจจำนวนมาก

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรวังชิ้น
ในฐานะผู้บังคับบัญชาของดาบตำรวจเคน

รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ดาบตำรวจเคนเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจทำงานมาโดยตลอด
จากไปครั้งนี้จึงเป็นการสละชีวิตที่เป็นเกียรติ
เป็นความภาคภูมิใจของคนในครอบครัวและพี่น้องวงการตำรวจ
ทั้งนี้จึงมีการปูนบำเน็ตเลื่อนขั้นห้าชั้นยศ
จากดาบตำรวจเป็นพันตำรวจตรี
ด้านนางแพรวพันธ์อุตต่อมอายุสี่สิบเจ็ดปี
ภรรยาของดาบตำรวจเคนยังคงทำใจไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น
เพราะเป็นการสูญเสียกระทันหัน
แม้จะทราบดีว่างานสืบสวนเป็นงานที่มีความเสี่ยง
แต่ก็ไม่คิดว่าสามีต้องมาเสียชีวิตแบบนี้
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ในอำเภอเพราะไม่เคยมีเหตุการณ์ ยิงกันตายกับตำรวจอะไรอย่างน้องเนี่ยค่ะ

แต่ก็มีคนมาบอกว่าเขาเสียจริง
ขณะที่นายเกริกเกียรติอุตต่อมอายุ ยี่สิบ ปี
ลูกชายของดาบตำรวจเคนเผยความรู้สึกว่า
ก่อนหน้านี้คุณพ่อเคยบอกว่าเป็นตำรวจมันเสี่ยง

เพราะไม่อยากให้เป็นอันตรายเหมือนชีวิตพ่อที่ต้องเผชิญทุกเวลา

แสดงถึงความกล้าหารเด็ดเดี่ยว

แต่หลังจากนี้คงต้องเข้มแข็ง

ตามคำสอนที่พ่อเน้นย้ำกับลูกอยู่เสมอ
ว่าต้องดูแลครอบครัวแทนพ่อให้ได้

ต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุก

ทั้งเป็นห่วงว่าแม่กับน้องจะเป็นยังไงบ้าง

เรื่องต่างนานาในอนาคตแล้วบนความรู้สึกเศร้ามันก็มีเรื่องพวกนี้ต้องคิดอยู่พ่อบอกว่างานมันเหนื่อยแล้วก็เสี่ยงอันตราย
ก็เลยบอกขอให้จบที่พ่อเป็นรุ่นสุดท้ายเถอะ

มีประวัติเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติด
และเคยถูกจับกลุ่มในพื้นที่สถานีตำรวจภูทรวังชิ้นมาแล้ว
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะสืบสวนขยายผล
ไปยังเบื้องหลังขบวนการค้ายาเสพติดต่อไป ณัฐคันธีรรัตนสิริกุลถ่ายภาพ อรพันธ์ขันทองคำข่าวทรัฐทีวี